มารับชมข่าวกันต่อนะครับนี่ตีกันบนรถเมย์หลบไปได้เลย

เพราะตอนนี้เขาไปตีกันบนแอร์พอร์ตลิงค์แล้วนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเกือบห้าทุ่มเมื่อคืนนี้นะครับ

รุมกินโต๊ะผู้ชายคนเดียวบนแอร์พอร์ตลิงค์
ให้คุณผู้ชมดูคลิปเหตุการณ์ที่มีคนเขาถ่ายไว้นะครับ
ออกไปด้านนอกก็ได้ไปเคลียร์กันด้านนอกจริงผมอยากกลับบ้านครับ เมียผมจะไปส่งเขาที่บ้าน
นี่ครับ
คุณผู้ชมฮะคือเพจดังเขาเอามาลงเอาไว้นะครับ
บอกว่าเด็กช่างรุมบนแอร์พอร์ตลิงค์ความผิดสำเร็จไหม
กระทำการใดในที่สาธารณะเจ้าหน้าที่ตำรวจ

ต้องจัดการหรือไม่เพื่อป้องปรามพฤติกรรมนะครับ
โดยระบุเหตุการณ์ว่ามีคนโดนรุมในรถไฟแอร์พอร์ตลิงค์
น้องผู้ชายเสื้อดำโดนรุมค่ะบนแอร์พอร์ตลิงค์

หรือเคยมีเรื่องอะไรกับกลุ่มเด็กช่างเลย

แต่โดนทำร้ายระหว่างสถานีราชปารพ

เวลาประมาณสี่ทุ่มสามสิบแปดถึงสี่ทุ่มสี่สิบหกนาที
ของวันที่สี่มกราปีหกหกก็คือเมื่อวานนี้นะครับ
ก็ภาพข่าวก็อย่างที่เห็นเลยฮะ
เด็กช่างที่ใส่เสื้อเชิดสีฟ้าอ่อนกว่าสิบคน
ก็รุมซ้อมผู้โดยสารชายที่ใส่เสื้อสีดำนะครับ
สุดท้ายเขาได้รับบาดเจ็บมีรอยฟกช้ำที่ใบหน้านะครับ
แล้วก็ยังไม่ทราบถึงสาเหตุของการถูกรุมในครั้งนี้
แล้วก็เหตุการณ์นี้ทำให้รถไฟต้องจอดอยู่สิบนาทีเลย
เพื่อนำคนบาดเจ็บออกไปปฐมพยาบาลด้านนอกนะครับ

แล้วก็ต้องเดือดร้อนต้องล่าช้าในการเดินทางกันด้วยนะครับ
ทีนี้ครับพอเพจเอามาลงนะฮะในคอมเมนต์เนี่ยก็มีนะ
ผู้เสียหายก็คือเด็กผู้ชายที่โดนรุมเนี่ยนะคุณนะ
เขาก็ลงภาพของเขาตอนที่ได้รับการปฐมพยาบาล

ผมคือผู้โดยสารที่โดนทำร้ายร่างกายนะครับ
ขอแจ้งก่อนว่าผมกับกลุ่มเด็กช่างกลุ่มนี้
ไม่เคยเจอกันหรือมีเรื่องขุ่นเครื่องใจใดมาก่อนเลย
เจอกันครั้งแรกที่แอร์พอร์ตลิงค์
ผมเป็นเพียงผู้โดยสารที่เลิกงานแล้วจะกลับบ้านเท่านั้น
พี่เจ้าหน้าที่เดาว่าเด็กช่างกลุ่มนี้
คิดว่าผมเป็นคู่อบริจึงเข้ามาทำร้ายผม
ซึ่งผมไม่ได้เรียนช่างและไม่เคยเกี่ยวข้องกับเด็กช่างคนไหนมาก่อนเลยนะครับ
ผมเรียนมัธยมแล้วก็ต่อมหาลัย
อย่างไรก็ตามผมต้องขออภัยกับผู้โดยสารทั้งขบวน
ที่ทำให้ขบวนต้องล่าช้าจริงคุณไม่ต้องขออภัยเนาะ
ตรงกลุ่มนี้กลุ่มเสื้อสีฟ้านี้
และเขาก็เขียนต่อว่าขอขอบคุณพี่เจ้าหน้าที่
กับผู้โดยสารหลายท่านที่พยายามช่วยเหลือนะครับ
หากท่านไหนมีคลิปมีรูปถ่ายหรืออะไรก็ตาม
ที่จะเป็นประโยชน์เพิ่มเติมในการสืบสวน
ส่งมาให้ผมได้เลยนะครับขอบคุณล่วงหน้านะครับ
โอ้โหคุณผู้ชมอยู่ก็โดนรุม
ทั้งที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนไม่เคยเรียนช่างมาก่อน
ไม่เคยมีคู่อบริมาก่อนนะฮะ